นี้เนี่ยก็มาดูเรื่องของสัญชาติ

คือมีน้องสามคนที่ไม่ได้มีสัญชาติไทย
เขาก็บอกว่าเขามีการตรวจสอบรายละเอียดให้แล้ว
ว่าทั้งสี่คนจะต้องช่วยเหลือยังไงบ้าง
แต่ก็ยืนยันว่าการขอสัญชาติของทีมหมูป่าทั้งสี่คน
ก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ไม่ได้ไปมีอภิษฎหรือว่าสิทธิพิเศษอะไรมากกว่าคนอื่น
มาดูกันหน่อยนะคะว่าสี่คนในทีมหมูป่าที่ไม่ได้มีสัญชาติไทยมีใครบ้างนะคะ
เด็กชายมงคลบุญเปี่ยมค่ะอายุสิบสามนะคะ
เด็กชายอดุลสามอ่อนอายุสิบสี่ค่ะ
นายพรชัยคำหลวงอายุสิบหกนะคะ
โค้ชเอกด้วยนะคะนายเอกพลจันทวงศ์หรือโค้ชเอก
ที่ไม่มีสัญชาติไทยเพราะว่าพอไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ย
ทั้งสี่คนมีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนต่างด้าวอะค่ะ
แล้วก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมทั้งสี่คนไม่ได้มีการแจ้งเกิด
ค่ะ ไม่มีสูติบัติ ดังนั้นขั้นตอนจะต้องทำยังไง
จะต้องดำเนินการตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในพระราชบัญญัติสัญชาติปี สองพันห้าร้อย
แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ระบุเอาไว้แบบนี้นะคะ
บิดามันดาเป็นคนต่างด้าว

ต้องมีใบสูติบัติหรือใบรับรองการเกิด
และ สี่ มีเลขใบประจำตัว สิบสาม หลักขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์นะคะ
เนี่ยค่ะจากข้อมูลแบบสำรวจเพื่อจัดทำทะเบียนราช
น้องมงคลน้องอดุลน้องพรชัย
ทั้งสามคนเนี่ยนะคะเกิดที่ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ก็สามารถยื่นเรื่องขอแจ้งการเกิดได้ที่เทศบาลตำบลแม่สายนะคะ
ขั้นตอนต่อไปหลังจากทั้งสี่คนมีสูติบัติหรือใบเกิดหรือหนังสือรับรองการเกิดแล้ว
ก็จะต้องยื่นคำขอเพื่อมีสัญชาติไทย
เป็นไปตามลำดับขั้นตอนแบบนี้ค่ะ
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่าหลักเกณฑ์และวิธีการ
ปฏิบัติเหมือนกันกับทุกคนที่ขอสัญชาตินะคะ

ก็ดูข้อเท็จจริงให้เข้าตามหลักกฎหมายนะคะ
เอื้อประโยชน์อะไรให้กับน้องทีมหมูป่าเป็นกรณีพิเศษ
ดังนั้นระยะเวลาในการดำเนินการนะคะตั้งแต่ขั้นตอนการรับคำขอมีสัญชาติไทยการหาพยานหลักฐานให้ครบถ้วนไปจนถึงการพิจาร
ของในอำเภอต้องไม่เกินเก้าสิบวันแต่ถ้ามีปัญหาขัดข้องอะไรเนี่ยนะคะขอขยายเวลาเพิ่มเติมได้อีกไม่เกินสามสิบวัน
รวมแล้วไม่เกิน๑๒๐วันนะคะ
ก็ทำตามกระบวนการตามกฎหมาย

เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่สื่อต่างชาติถามเยอะ
เป็นกังวลเยอะเหมือนกันว่าที่บอกว่าอยากให้ทั้งสิบสามคนโตขึ้นมาเป็นคนดี
เป็นพลเมืองที่ดีแล้วเขาได้เป็นพลเมืองไทยหรือยัง
ค่ะแล้วก็ประเด็นเรื่องของการเดินทางไปที่ต่างด้วยแหละ
อยากจะไปฝึกต่างจังหวัดจังหวัดอื่นเดินทางไปต่างประเทศ
พอไม่มีสัญชาติไทยมันก็ติดขัดนะคะเดินทางก็ลำบากหน่อย